เป็นผู้หญิงถ้าเจอแบบนี้ก็ตกอกตกใจ
เพราะว่าผู้ชายคนนึงวิ่งเข้ามา
จับหน้าอกเธอถึงห้าครั้งนะครับ

คลิปนี้มันเกิดขึ้นหน้าห้างนะครับให้ไปดูกันนะฮะ
บ้าหรือเปล่า ไปดู อะไร

ดูทำไม พี่เห็นหนูทำอะไรไหม เออหนูเดินมาตั้งใจสำคัญแต่มันจับนม อยู่ดีๆเดินมาซื้อกาแฟทำมือจะมาจับนมพี่
เห็นไหมอยู่ในรถหนูเดินมาถึงหนูดีพี่เห็นไหม
มันจะกระโดดมา พี่มาคนเขานะครับ อะไร
มึงมาเจอจับนมกูเมื่อกี้กูเดินมานะ มึงมาทำมือ
ทำมือทำมือจับมึงอะบ้าหรือเปล่า กูทำอะไรให้มึงกูเดินของกูอยู่ดี
มึงบอกดิหากูโดน
ไปลูกน้องมาตัดลงกูเนี่ยนี่
โอ้โหนี่เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ประสบเหตุแบบนี้เธอก็เอาเรื่องราวมาถ่ายทอดในโซเชียลด้วยนะ
และทีนี้เพจดังเขาก็จัดให้นะฮะเอามาถ่ายทอดต่อนะครับ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองรีบพาไปรักษาด่วน
อย่าปล่อยออกมาให้มาก่อเหตุไล่จับหน้าอกคนอื่นแบบนี้
แล้วก็ประกาศตามหาผู้ปกครองนะคะเดินกำลังจะขึ้นรถ
ผู้ชายคนนี้เดินมาจะบีบหน้าอกห้ารอบวิ่งไล่ตามเรามาจะมาทำร้ายอีก
ผู้ปกครองกรุณาติดต่อด้วยค่ะฝากแชร์ด้วยนะครับ
แล้วก็จากที่มีคนเห็นเหตุการณ์มีคนบอกว่าผู้ชายคนนี้ชอบเดิน
แล้วก็วิ่งไล่จับหน้าอกคนทั่วแถวเซเว่นตามที่ต่างในสัมมากร

อันนี้คือมันเป็นหน้าเป็นเหมือนกับห้างอยู่หน้าหมู่บ้านสัมมากรเนี่ย
ครับนี่แหละครับทีมข่าวของเรานะฮะก็ติดต่อไปยังผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
ในคลิปเนี่ยนะฮะเธอก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเพราะเธอก็ไปตอบในคอมเมนต์
คนในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลก็เข้าไปถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น

ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้อาจจะเป็นแบบมีโรคประจำตัว
คือบางคนบอกว่าน้องเป็นเด็กดาวนซินโรมหรือเปล่า
เป็นเด็กพิเศษหรือเปล่านะครับดังนั้นจึงมีการประกาศ
ตามหาผู้ปกครองไงอยากให้ผู้ปกครองดูแล

ก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราบอกว่า
วันเกิดเหตุเธอไปซื้อกาแฟที่หน้าห้าง

แล้วตอนนั้นเธอซื้อกาแฟเสร็จแล้วกำลังจะเดินขึ้นรถ
ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อเหลืองในคลิปเดินเข้ามาประชิดตัวเลยนะ
แล้วกระโจนเข้าใส่เอื้อมสองมือเข้ามาขยำหน้าอกของเธอ
ตกใจก็เลยตะโกนด่าออกไปบอกว่ามาขย่ำหน้าอกทำไมนะครับ
แล้วพยายามวิ่งหนีแต่ชายคนนี้ก็วิ่งตามนะครับ
และทีนี้จะพยายามมาจับหน้าอกเธออีกหลายครั้ง
ทีนี้เธอก็ต้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากรอปภ.
และรอปภก็เข้ามาควบคุมตัวไว้
แล้วก็เรียกตำรวจสนบางชันให้มารับตัวของผู้ชายคนนี้ไปนะครับ
ผู้หญิงผู้เสียหายก็บอกกับเราอีกบอกว่า
เธอได้ไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนี้
พี่วินก็จำได้ว่าผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุไล่จับหน้าอกผู้หญิงมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งหลายคนโดนแบบนี้
ในร้านสะดวกซื้อเอ่ยหรือว่าในห้างหรือว่าหน้าห้างแบบนี้
เพราะว่าผู้ชายคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
ก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดเหตุการณ์นะครับทางตำรวจสนบางชัน
ก็ทำได้แค่นำตัวของผู้ชายคนนี้ไปส่งที่บ้าน
แล้วก็กำชับให้ทางญาติทางที่บ้านดูแลผู้ชายคนนี้ให้ดีขึ้น
อย่าปล่อยออกมานอกบ้านให้ก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ

ก็เป็นห่วงคือเป็นห่วงหญิงสาวคนอื่นด้วย

อยากให้ผู้ปกครองหรือว่าคนที่บ้านดูแลนะ